มีอีกหนึ่งเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถบรรทุกหกล้อที่ขนโต๊ะจีนมาเต็มคันรถเลย
โต๊ะจีนก็เยอะแล้วก็มีคนอยู่ทั้งหมดทั้งรถเนี่ยสิบเจ็ดคนมีทั้งคนขับแล้วก็พนักงานที่ไปช่วยในการเสิร์ฟโต๊ะจีน
กลับมาจากจันทบุรีค่ะปรากฏว่าตีสี่เมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ
เสียชีวิตกันไปสี่ศพบาดเจ็บกันไปอีกสิบสองรายนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ได้มารับศพทั้งสี่ไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสาย สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทรากบินบุรีในตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครอบครัวของนางละไมปิ่นศรีแล้วก็นางสาวประสิทธิ์ปิ่นศรีสองในสี่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้เดินทางมารับศพกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดนครปฐมแล้วนะคะ
ส่วนอีกสองศพก็ถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้วก็วัดใกล้เคียงในจังหวัดนครปฐมเหมือนกัน
คุณพลอยสจิฤทธิสินทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ ก็ไปพูดคุยกับนางแฉลมรูปสม ผู้ที่เดินทางไปกับรถบรรทุก
จีนคันนี้แหละค่ะก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะแขนขาหักช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ไปกันทั้งหมดสิบเจ็ดคนค่ะนั่งท้ายสิบเอ็ดคนนั่งด้านหน้าอีกหกคน
หลังจากที่งานเลิกก็เก็บข้าวของกันตามปกติเดินทางกลับจังหวัดนครปฐมกัน
ทีนี้มันดึกแล้วอะค่ะฝนตกด้วยนะทุกคนก็ผลอยหลับไป
ปรากฏว่าจังหวะระหว่างทางเนี่ยค่ะด้านหน้าเนี่ยมันมีรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่
คนขับเขาก็เลยแตะเบรกแล้วก็พยายามหักพวงมาลัยหลบจังหวะแตะเบรกแล้วหักพวงมาลัยเนี่ยแหละค่ะ
ท้ายรถมันก็เลยปัดปัดแล้วมันก็เริ่มหมุนเคว้งอยู่กลางถนน
คนขับรถบอกว่าเขาพยายามควบคุมรถแล้วนะแต่ควบคุมไม่ได้จริงจริง
สุดท้ายมันพลิกตะแคงคว่ำแบบเนี้ยค่ะคนในรถข้างหลังเนี่ยเหมือนเทกระจาดเลย
กระเด็นกระดอนกระจายไปเต็มถนนหมดเลยนะคะ ตัวของนางฉลามเองเนี่ยถูกทับด้วยโต๊ะเก้าอี้
ก็พยายามร้องขอให้คนช่วยเหลือค่ะ หลายหลายคนนะคะก็โอ้โหบางคนก็ตกร่องน้ำบ้างอะไรบ้าง
เธอบอกว่ากลัวมากแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเพราะเธอต้องสูญเสียนางละไมแล้วก็นางสาวประสิทธิ์
ซึ่งเป็นแม่และน้องสาวไปอย่างกระทันหันค่ะ แล้วตอนเกิดเหตุเธอบอกว่าสิ่งที่เธอทำได้เนี่ย
นอนมองออกไปช่วยเหลือใครไม่ได้เลยเพราะว่าขาหักขยับไม่ได้
ไปฟังเสียงของเธอกันค่ะ ก็ไปทำโต๊ะที่จันทบุรีค่ะ
เขาสอยดาว พอขากลับก็ตอนแรกจอดแวะปั๊มไงแล้วทีนี้ก็หลับหลับมาไม่ไม่รู้อะค่ะ
พอมารู้อีกทีก็คือรถมันคว่ำไปแล้ว
ช่วยยกเก้าอี้ออกค่ะเก้าอี้มันก็ทับอยู่ครึ่งหนึ่ง
ตรงเก้าอี้ค่ะแล้วมันก็กระเด็นหล่นลงมาจากรถ
ก็คือหล่นมาจากรถกันหมด
รวมถึงคนขับด้วยไหมคะพี่
คนขับก็ไม่ค่ะคนขับอยู่น่าจะติดอยู่ในรถป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะออกมาอีกทีก็คือแบบรู้ว่าตัวเองขยับไม่ได้เลย
ขามันหักเลยรู้สึกเสียใจ
เขาเป็นคนในครอบครัวสองคนเลย
แล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกสองคน
แบบมันเป็นภาพติดตากันคือหันไปอย่างเงี้ยก็เห็นนะเห็นแม่อยู่คือว่า
แต่ช่วยอะไรไม่ได้ไงคือเก้าอี้ทับเขาอยู่ไง
ส่วนบรรยากาศงานตั้งสวดอภิษฐรรมศพของนางละมัยและนางสาวประสิทธิ์
เต็มไปด้วยบรรดายญาติพี่น้องที่เดินทางมาร่วมงานด้วยความเศร้าโศกนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือนายสมพงศ์ปิ่นสิริค่ะสามีของนางละมัย
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่าตอนที่รู้ข่าวเนี่ยลูกสาวคนเล็กเป็นคนโทรมา
บอกว่า แม่ไม่อยู่แล้ว แล้วก็ยังหาพี่คนโตไม่เจอด้วย
ว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วเหมือนกันก็ตกใจมากเลยค่ะทำอะไรไม่ถูก
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเพิ่งคุยโทรศัพท์กันเองคุยกับภรรยาบอกว่า
เดี๋ยวโทรปลุกด้วยนะตามเวลาเพราะต้องออกไปทำงาน
ภรรยาก็โทรหาปกติไม่ได้มีลางอะไรบอกเหตุมาก่อนเลยว่านั่นจะเป็นสายสุดท้ายที่จะได้คุยกัน

ถ้าวันนี้เลือกได้เขาก็บอกนะคะว่าอยากได้ชีวิตของภรรยาแล้วก็ลูกสาวคืน
เพราะในชีวิตนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคนในครอบครัวของเขาอีกแล้ว
ตอนที่ทราบข่าวนี้คือลูกลูกสาวก็ไปกับแม่แล้วก็พี่ ลูกสาวไม่เป็นอะไร
ก็โทรบอกพ่อว่าแม่ไม่ฟื้นแล้ว แล้วก็ยังหาพี่ไม่เจอ
ที่ไปที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยสี่คนแต่มีเพื่อนเพื่อนของพ่ออีกสองคน
ก็ตายคนหนึ่งก็ตอนนี้กำลังบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลก็ จะ ก็คงจะไม่รอดเหมือนกันเขาก็ว่านะ
ถ้าเอาคืนได้ก็อยากได้คืนอยากได้อยากได้ลูกกับเมียคืน
อย่างอื่นเนี่ยมันไม่จำเป็นกับชีวิตของเรา มันไม่จำเป็น

ครอบครัวเราอยู่ถึงจะจน ก็อยู่กันยังมีความสุขไม่มีเดือดร้อนอะไร เนี่ย
มันมันไปซะแล้วเนี่ย คือก็ขาด มันขาดไปอย่างหนึ่งแล้ว
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพนักงานสอบสวนสภ.เขาหินซ้อนก็ได้สอบปากคำนายพัวทองชินนิมิตรคนขับรถบรรทุกอุปกรณ์ทำโต๊ะจีนแล้ว
นะคะก็อย่างที่เราได้ทำจำลองกราฟิกให้คุณผู้ชมดูค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขับมาตามปกตินี่แหละ
เห็นรถจักรยานยนต์มันล้มอยู่ที่พื้นก็เลยแตะเบรก
แล้วรถก็เลยเสียหลักแล้วก็หมุนคว้างอยู่กลางถนน
จนสุดท้ายมันคว่ำลงไปในคูน้ำนะคะ
เมืองต้นพนักงานสอบสวนก็ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
เพราะว่าไม่ได้มีพฤติการในการหลบหนีก็แจ้งข้อหาไปค่ะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ตอนนี้ก็เตรียมจะเรียกพยานและผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบสวนต่อไป
หลังจากที่ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยรักษาตัวหายดีแล้วก็พร้อมให้ปากคำ
ครับ เจ้าอื่นก็ต้องระวังด้วยนะครับ
เพราะว่ารถขนลักษณะอย่างนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรปิดกั้น
ส่วนบรรทุกท้าย มีอะไรเกิดขึ้นก็เทกระจาดกันหมดเลยนะครับ ค่ะ